มาดูเรื่องของการปราบปรามแบบจริงจังหน่อยนะฮะ
ครบทุกอำเภอทุกจังหวัดจัดระเบียบสังคม
ทลายอบายมุกปราบปรามผู้มีอิทธิพลทั่วถึง
แล้วก็ทุกพื้นที่ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์จาก
อาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์นะครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

หยิบเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้เริ่มต้นสัปดาห์หน่อย
เพราะว่าเรื่องของการปราบผู้มีอิทธิพลเนี่ย
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเขาพยายามกันอยู่
แต่ว่าพอพูดถึงเรื่องการปราบผู้มีอิทธิพล
คนฟังทั่วไปก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องยาก ไม่ง่ายหรอก
ที่ผ่านมาก็ได้พยายามเรื่องนี้มาแล้วหลายครั้งหลายหน
ในช่วงชีวิตการทำข่าวของผมเนี่ย
เจอข่าวแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว
คนก็ปรามาส ว่ายาก
แล้วยิ่งงานการบังคับใช้กฎหมาย

ฉะนั้น วันสองวันนี้ที่มีข่าวดีออกมา
ก็คือเรื่อง
ของการที่จะมีการสั่งการ
ให้เข้มงวดกวดขันปราบปรามคนกระทำความผิดกฎหมาย
ถ้ากระทำการปราบปราม

บังคับใช้กฎหมายได้ให้ได้ผลให้จริงจัง
ผู้มีอิทธิพลก็มีไม่ได้หรอกครับ
เพราะผู้มีอิทธิพลมาเริ่มต้นจาก
หาเงินในแหล่งสีเทาที่ผิดกฎหมาย
พอได้แล้วก็กลายเป็นผู้มีอิทธิพล

อย่าให้มีการทำผิดกฎหมายต่างนานา
มันก็จะมีผลให้ผู้มีอิทธิพล
ค่อยหมดไปเองนี่หลักการนะ

หัวข่าวที่อยากจะนำมาขีดเส้นใต้วันนี้
ก็คือหัวข่าวที่ว่า
มธ ติดดาบกรมการปกครอง
ตั้งชุดเฉพาะกิจครบทุกอำเภอทุกจังหวัด
ติดดาบ มอบภารกิจให้ทำอะไรนี่เลย
จัดระเบียบสังคมอบายมุกล้างบางผู้มีอิทธิพล

ปราบบ่อนการพนันกับการค้ามนุษย์
ฟังดูแล้ว เหมือนว่าจะมีการลุยกันทุกเรื่อง
คนที่ให้ข่าวเรื่องนี้คือปลัดกระทรวงมหาดไทย
นายสุธิพงศ์จุนเจริญ
ประหลัดบอกว่าที่ผ่านมาชุดเฉพาะกิจของกรมการปกครอง
มีอยู่ชุดเดียวภายใต้การควบคุมของอธิบดีกรมการปกครอง
คือนายอัตสิทธิ์อัดสิทธิ์นายอันสิทธิ์ครับโทษ
สัมพันธรัฐ ซึ่งที่ผ่านมาเราจะเจอว่า
หน่วยเฉพาะกิจกรมการปกครอง ได้ออกปฏิบัติการให้ผลงานเป็นที่ประจักษ์
นำฉกกรมการปกครองลงพื้นที่ตรวจสถานบริการ
แล้วพบว่ามีสถานบริการกระทำความผิดเรื่องนั้นเรื่องนี้
เยอะแยะไปหมดเรื่องค้ายาเสพติด เรื่อง มั่วสุมการพนัน
เรื่องปล่อยให้เด็กอายุไม่ถึงสิบแปดปีเข้าไปเที่ยวในสถานบริการ
แล้วพอกรมการปกครองไปดำเนินการผลที่ตามมาเราจะเห็นข่าวตามมาเป็นปกติแล้วครับว่า
ห้าเสือโรงพักก็ถูกเด้ง ห้าเสือโรงพักถูกเด้งเพราะปล่อยปละละเลย
ให้สถานบริการหรือสถานที่ที่คล้ายๆสถานบริการเนี่ย ทำผิดกฎหมายมากมายหลายเรื่อง
ฉะนั้น ท่านก็เลย ประกาศหน่วยเฉพาะกิจกรมการปกครอง ก็เลยเกิดขึ้น
ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยออกโรงสั่งการไปถึงผู้ว่า ทุกจังหวัดลองฟังดูหน่อย
ท่านบอกนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะไม่มีชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองแค่ชุดเดียวแล้ว
กรมการปกครองจะจัดตั้งชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจในระดับพื้นที่จังหวัดและอำเภอเพิ่มเติม
จังหวัดละอำเภอละหนึ่งคนจังหวัดและอำเภอละหนึ่งชุดโทษ
แล้วจัดการให้เสร็จสิ้นภายในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาวันพรุ่งนี้ แล้วพร้อมจะปฏิบัติการตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เพื่อดำเนินการบังคับใช้กฎหมายตามอำนาจหน้าที่ ตามอำนาจหน้าที่ มุ่งเน้นทำอะไรบ้างล่ะ
มุ่งเน้นตรวจตราสถานบริการและสถานประกอบการลักษณะคล้ายสถานบริการที่ได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายไม่ให้ทำผิดกฎหมาย
รวมทั้งการอนุญาตให้เด็กต่ำกว่าเกณฑ์เข้าไปใช้บริการ
มีการจำหน่ายและเสพสารยาเสพติด
มีการค้าประเวณีครอบครองพกพาอาวุธปืน
เล่นการพนัน และความผิดตามกฎหมายอื่น
ข้อสอง ดำเนินการกับผู้ลักลอบเปิดสถานบันเทิงที่มีลักษณะเป็นสถานบริการ
หรือสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต
และกระทำความผิดกฎหมายฉบับต่างๆจำนวนมาก
นี่ นี่คือสิ่งที่ปลัดกระทรวง มหาดไทยคุณสุทธิพงศ์ประกาศ
แล้วประกาศไปถึงผู้ว่า ทุกจังหวัด มันก็หนาวนะสิครับ
หนาวทั้งเจ้าของบริการและหนาวทั้งตำรวจพื้นที่
หรือตำรวจหน่วยอื่น ที่เจ้าของบริการเขาส่งสวยกันอยู่
นี่ถือว่าเป็นข่าวดีครับ ในการปราบปรามผู้กระทำความผิดกฎหมาย
แต่สิ่งที่อยากให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยและอธิบดีกรมการปกครอง
คอยระวังไว้หน่อยก็คือว่า
อย่าให้หน่วยเฉพาะกิจ ของกรมการปกครอง
กลายเป็นหน่วยเฉพาะเก็บ ไปซะอีกหน่วยก็แล้วกัน
เพราะว่าคนถ้ามีอำนาจ

แต่ละอำเภอนายอำเภอมีอำนาจฝ่ายปกครองมีอำนาจ
ที่จะไปจัดการกับเรื่องพวกนี้ได้
อยู่ไปอยู่ไป มันก็จะเกิดปัญหาว่า
มีคนมาเจรจา รับสวยกับเขาด้วย
นอกจากเจ้าของสถานบริการจะส่งสวยให้กับฝ่ายตำรวจ
ยังต้องส่งสวยเพิ่มให้กับหน่วยเฉพาะกิจ ประจำอำเภอ
หน่วยเฉพาะกิจประจำจังหวัด รวมเข้าไปด้วย
เพื่อทำไม่ให้ตัวเองมีปัญหาในการทำผิดกฎหมาย
อันนี้น่าระวัง เพราะว่าคนเราเนี่ยพอมีอำนาจ
มีอำนาจที่จะดำเนินการอะไรได้ เดี๋ยวก็จะมีคนมาเจรจามาติดต่อ
เรื่องแบบนี้ไม่ใช่ไม่เคยมีครับ
ถ้าท่านผู้ชมอายุมากๆหน่อยจำได้ว่า สมัยก่อนเนี่ย
กรมตำรวจหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ชอบนักที่จะตั้งหน่วยเฉพาะกิจขึ้นมา
หน่วยเฉพาะกิจปราบปรามการพนันหน่วยเฉพาะกิจปราบปรามเรื่องนั้นเรื่องนี้เป็นหน่วยเฉพาะกิจ
เพื่อไปทำงานคล้ายๆกับว่า ไปทำงานเป็นคู่ขนานกับตำรวจท้องที่
แล้วตอนหลัง ก็เป็นอย่างที่ผมว่า หน่วยเฉพาะกิจก็กลายเป็นหน่วยเฉพาะเก็บ
ก็เพราะว่าไปเอาผลประโยชน์ จากฝ่ายที่ทำผิดกฎหมายด้วย
รับสวยกับเขาด้วยเอากับเขาด้วย
หลังจากนั้น กรมตำรวจหรือตอนหลังมาเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็ยกเลิก หน่วยเฉพาะกิจ ของตำรวจทิ้งก็หมด
เอาออกหมดครับ เพราะว่ากลายว่า ไปเพิ่มภาระให้เจ้าของบริการต้องจ่ายเงินเพิ่ม
ถ้าไม่จ่าย นอกจากจะต้องจ่ายเงินให้ตำรวจแล้ว
ถ้าไม่จ่ายเงินให้หน่วยเฉพาะกิจ หน่วยเฉพาะกิจก็เข้ามาจับ
สุดท้ายขึ้นมาตำรวจท้องที่ก็มีปัญหา
เรื่องแบบนี้มีปัญหากันมาตลอด
ฉะนั้น เมื่อกระทรวงมหาดไทยคิดจะทำเรื่องนี้ ดีครับ
แต่ต้องระมัดระวังอย่าให้เกิดเหตุการณ์อย่างที่ว่า
แล้วถ้าสถานบริการ ทำผิดกฎหมายไม่ได้แหล่งหาเงินทั้งหลาย
ทำผิดกฎหมายไม่ได้บ่อนเปิดไม่ได้การค้ายาทำไม่ได้
หรือทำได้น้อยลง เงินที่จะไหลเข้าไปในวงการนี้ก็น้อยลง
แล้วพอไหลเข้าไปในวงการนี้น้อยลงลูกพี่ที่เป็นลูกพี่ใหญ่
ซึ่งกลายเป็นผู้มีอิทธิพลเพราะเงินเยอะ ก็จะค่อยน้อยลง
การปราบปรามผู้มีอิทธิพลเนี่ย ไม่ต้องไปเริ่มจับตรงตัวใหญ่
เริ่มตั้งแต่ป้องกันอย่าให้ตัวเล็กๆหาเงินส่งตัวใหญ่ได้
ผู้มีอิทธิพล ที่เป็นตัวใหญ่เบอร์ใหญ่ ก็อยู่ไม่ได้
ก็ขอ ขออนุโมทนากับกระทรวงมหาดไทย
ขอให้หน่วยเฉพาะกิจของกรมการปกครองมีทุกอำเภอ
อำเภอละมีทุกอำเภอทุกจังหวัด ทำหน้าที่ตรวจสอบตรวจตรา
การทำผิดกฎหมายทำหน้าที่ปกปักรักษาการบังคับใช้กฎหมาย

ผู้มีอิทธิพลทั้งหลายเนี่ย ไม่มีเงิน
ผู้มีอิทธิพลก็หาอิทธิพลไม่ได้หรอกครับ
ก็ถือว่านี่เป็นข่าวดีจากกระทรวงมหาดไทย
ที่เอามาขีดเส้นใต้ ของวันจันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ชกเฉพาะกิจอย่าให้เป็นเฉพาะเก็บนะฮะ